ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งในจุดต่างทั่วไทย

ว่าตอนนี้มีจุดไหนบ้างเป็นจุดที่ยังคงต้องระวังสถานการณ์ฝน
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนยังคงเป็นตัวเดิมนะครับ
ก็คือเรื่องของร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
อีกหนึ่งปัจจัยครับก็คือเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของลาวของเวียดนามเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่ดูดเอาความชื้น
ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดฝนลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองและต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็ภัยทางธรรมชาติอื่น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดเอาความชื้นมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีฝนตกติดต่อกัน
โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปฝนก็อาจจะตกเยอะเป็นพิเศษ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาควันนี้
ภาพรวมสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรจุดไหนต้องระวังเป็นพิเศษกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่เยอะที่สุดเลยนะครับ
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านตากและกำแพงเพชร
ส่วนอีสานครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพู
อุดรธานีชัยนาฏและนครราชศรีมานะครับ
ภาคกลางโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑หกสิบของพื้นที่และตกหนักบางแห่ง
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาฏและนครสวรรค์
ภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่และตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและสะแก้ว

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๔๐ของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสงขาปัตตานียะลาและนราธิวาส

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนไม่เยอะเท่าไหร่ครับร้อยละสามสิบ
ของพื้นที่เน้นในบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูน

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งการใช้รถใช้ถนนต้องเผื่อเวลาหน่อย
โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับร้อยละเจ็ดสิบ
ของพื้นที่นอกจากการใช้ชีวิตแล้ว
สุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรักษาแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับ
นี่คือภาพรวมทั้งหมดของสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ไปติดตามกันต่อนะครับกับอุณหภูมิสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ของโลกของเราใบนี้เป็นอย่างไร
ติดตามชมกันและนี่ทั้งหมดคือรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป